คุณผู้ชมครับไปดูนาทีระทึกตรงนี้ก็โอ้โหสี่แยกที่เรียกว่าสี่แยกมรณะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เพราะว่ามันมีกระบะคันหนึ่งอะค่ะขับมาด้วยความเร็วแล้วฝ่าไฟแดงพุ่งชนกับฟอร์จูเนอร์อย่างจัง
เกือบไปชนกำแพงวัดด้วยนะคะจนกระทั่งวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ค่ะ
โอ้โห ดูดิ โอ้โ ห สุดท้ายก็นู่นอะเลยไปชนไฟเขียวจนล้ม อ่า อีกนิดนึง
นิดนึงคือเข้ากำแพงวัดแล้วอะนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่กล้องบันทึกภาพเอาไปได้คือเป็นกล้องวงจรปิดที่บริเวณสี่แยกไฟแดงนี่แหละค่ะ
กระบะคันที่เห็นนะคะคือรถกระบะสีบรอนหมายเลขทะเบียนสี่กไก่มม.
หนึ่งสามศูนย์สอง กรุงเทพคือเขาขับฝ่าสัญญาณไฟแดง
ชัดเลยคือฝั่งฟอร์จูเนอร์คันขาวเนี่ยเขามีไฟเขียวไง
เป็นไฟเขียวก็คือตรงได้ ส่วนฝั่งตรงข้ามคือฝั่งทางที่กระบะเขาขับมาเนี่ย อืม
เป็นไฟแดงต้องจอดแต่คุณไม่จอดผ่าไฟแดงมาแล้วก็พุ่งชนอย่างจังแบบนี้แหละค่ะ
ทำให้รถทั้งสองคันนะคะเกยขึ้นไปบนฟุตบาทแล้วก็ชนกับเสาสัญญาณไฟจราจรจนล้มหักพังเสียหาย
เหตุเกิดบริเวณถนนเทวาพิบาลสี่แยกไฟแดงหน้าวัดสะแก้ว
อย่างที่บอกกันไปนะคะอีกนิดนึงไม่กี่เมตรอะพุ่งชนบริเวณเสาแล้วก็กำแพงของวัดแล้วอะค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ตรวจสอบรถทั้งสองคันนะคะสภาพแบบนี้เลย
คือกระบะก็พังยับเยินเช่นเดียวกันส่วนฟอร์จูเนอร์ก็ซีกซ้ายของคันฟอร์จูเนอร์ที่โดนชนน่ะ
ก็ยับพังเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ ขณะที่เสาไฟจราจรซึ่งเป็นทรัพย์สินสาธารณะก็พังเสียหาย
มีผู้บาดเจ็บสองรายด้วยกันมีแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ส่วนสาเหตุเบื้องต้นนะคะ
อย่างที่บอกเลยกระบะผ่าไฟแดงพอไม่เคารพสัญญาณไฟก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้
หลังจากนี้ก็ต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ